จากประเด็นจอดรถขวางทางต่างฝ่ายต่างไม่ยอม
เหตุการณ์บานปลายเมื่อวิศวกรหนุ่มใหญ่ยิงหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นดำ
ทะเลาะวิวาทหรือป้องกันตัว
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที